หลังจากที่สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยตัดสินใจปลดมิโลวานรายวัชเป็น
จากการเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมฟุตบอลชายชุดใหญ่นะครับ
ก็ทำให้มีคำถามตามมาทันทีว่า

ของพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
หลังจากที่สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ตัดสินใจแยกทางกับมิลวานรายวัช

พ่ายต่อทีมชาติอินเดียแบบขาดลอยหนึ่งประตูต่อสี่

ทีมชาติไทยจำเป็นจะต้องมีเฮดโค้ชคนใหม่
นำมาซึ่งคำถามที่ต้องกลับมาหาคำตอบกันว่า
แท้จริงแล้วประเทศไทยเหมาะกับการใช้โค้ชไทยหรือต่างชาติ
เงื่อนไขของกุญสือคนใหม่พลตำรวจเอกสมยศมองว่า
ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นโค้ชสัญชาติไทยเท่านั้น

คือยอมรับในข้อตกลงที่มีร่วมกันได้
และต้องยอมรับว่าประเทศไทย

ที่จะสามารถจ้างโค้ชในระดับโลกได้มากนัก
เนี่ยจะต้อง บรรลุข้อตกลงหรือยอมรับในเงื่อนไขกติกาของสมาคมคือพูดง่ายๆว่าข้อตกลงทั้งสองฝ่ายทั้งโค้ชเองและสมาคมเองต้องยินยอม
มองว่าทีมชาติไทยสามารถเลือกใช้ได้ทั้งโค้ชไทยและต่างชาติ
เนื่องจากภาษาฟุตบอลแล้วสามารถเข้าใจกันได้
แต่สิ่งสำคัญคือกุญสือที่จะมารับตำแหน่ง
จะต้องมีความเข้าใจในธรรมชาติของนักเตะแต่ละคน

อย่างที่บอกว่า โค้ชทีมชาติเองเนี่ย
มันไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นโค้ชไทยหรือโค้ชนอก

แต่พี่ว่ามันเป็นความเข้าใจ
ในการฝึกซ้อมในการเล่นเกมซะมากกว่านะครับ
ฉะนั้นฉะนั้นวันนี้พี่พูดได้ในฐานะที่เป็นแฟนบอลว่า
เราก็ต้อง ลงไปก็ต้องทำตามโค้ชสั่ง นะครับ

ว่าจะมีขึ้นหลังจากที่ทีมชาติไทย

ซึ่งยังคงมีเวลาที่จะให้สมาคมกีฬาฟุตบอล

เนื่องจากทวนาเมนต์ต่อไปของทีมชาติไทย
และฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานคิงส์ครับในเดือนมิถุนายน
ก่อนจะถึงศึกสำคัญคือฟุตบอลโลก สองพัน
รอบคัดเลือกโซนเอเชียในช่วงปลายปี
ซึ่งเมื่อถึงเวลานั้นแฟนฟุตบอลไทยคงรู้แล้วว่า
ใครคือเฮดโค้ชทีมชาติไทยคนต่อไป

ที่จะลงสนามพบกับทีมชาติบาเรน
ซึ่งเป็นเกมชี้ชะตาว่าทีมไทยจะอยู่หรือไป
ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ตัดสินใจร่วมกับผู้สนับสนุนว่า
จะอัดฉีดนักเตะผลต่างประตูละห้าล้านบาท
หากทีมชาติไทยเอาชนะบาเรนได้
เพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับผู้เล่น